คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่กู้ภัยที่เป็นทีมนักประดาน้ำกู้ภัย
เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะชื่อเรื่องของเขาในเฟซบุ๊กเนี่ย
ชื่อว่าผีเตะปากครับคือกู้ภัยเป็นคนโพสต์เองค่ะ
กู้ภัยบอกว่าไปช่วยค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตที่จมอยู่ในน้ำที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แต่ว่าการค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะ
กระแสน้ำไหลแรงฝนตกด้วยมืดด้วย
แต่เจอร่างของผู้เสียชีวิตในน้ำเพราะผีเตะปาก
อันนี้กู้ภัยบอกเองค่ะว่าเป็นแบบนี้ค่ะ

เราเลยให้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปคุยกับนายเฉลิมพล
เขาเรียกกันว่าพี่ใหญ่อะค่ะเป็นประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด

เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายเดือนก่อน
วันเกิดเหตุประมาณสองทุ่มได้รับแจ้งจากสพนขาว
ว่ามีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลักตกลงไปในคลอง
ก็เลยไปกับลูกน้องสองคนตอนนั้นฝนตกหนักมากแล้วระยะทางก็ไกลแปดสิบกิโลได้ค่ะ
ไปถึงจุดเกิดเหตุประมาณสามทุ่มกว่าได้ข้อมูลว่า
ตัวภรรยามีคนช่วยขึ้นมาได้ส่วนสามีจมน้ำหายไปยังหาไม่เจอ
ลูกน้องก็เลยลงไปหานะคะ ประมาณสักยี่สิบนาที
ลงไปหาในรถที่จมอยู่ในน้ำค่ะ
ก็เลยเอาเชือกผูกแล้วก็ดึงรถขึ้นมาเพราะว่าเจอรถก่อน
พอเจอรถปุ๊บก็ยังดำน้ำต่อนะคะเพื่อค้นหาศพ
แต่ตอนนั้นฝนตกค่ะก็ดำลงไปเรื่อย
ต้องสู้กับกระแสน้ำที่แรงมากดำไปได้ไกลประมาณสองร้อยเมตร

กู้ภัยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใคร
เอาเท้าเตะปากเต็มเต็มเลยอะ

ครับเกือบหลุดจากปากอะค่ะ
ตอนแรกเขานึกว่าลูกน้องที่มาด้วยกัน
ก็เลยคว้าขาลูกน้องแล้วกระตุกขา

ขานั้นไม่กระดิกค่ะเลยกระตุกอีก
ขานั้นก็ไม่กระดิกอีกค่ะ
คว้าขานั่นแหละที่มาถีบหน้าเขาอะนะที่มาถีบปากเขาอะ
คว้าขานั้นออกมาแล้วก็ลอยตัวขึ้นมาบนน้ำ
สิ่งที่เขาคว้ามาก็คือผู้เสียชีวิตนะคะคือศพค่ะ

นี่เขาเลยอ้าวแล้วอะไรอะที่มาเตะปากเขาเมื่อกี้
เหตุการณ์นี้เขาก็เลยบอกว่าแปลกใจมากนะคะ ว่าทำไมถึงมีอะไรมาเตะปากเขา
ซึ่งจริงแล้วคือร่างของผู้เสียชีวิตครับคือจุดที่จมกับจุดที่เจอ
ห่างกันประมาณสองร้อยเมตรค่ะแล้วกระแสน้ำค่อนข้างแรงนะคะ
กู้ภัยบอกว่าศพน่าจะลอยไปไกลกว่านั้นถ้าประเมินตามสภาพน้ำที่ไหลเชี่ยวนะคะ
แล้วก็กว่าที่กู้ภัยจะเดินทางไปถึงจุดที่เกิดเหตุกว่าจะดำน้ำกว่าจะหามันใช้เวลาเยอะ
แต่แปลกใจที่ว่าร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
ก็เลยเชื่อว่าผู้เสียชีวิตคงไม่อยากให้กู้ภัยเหนื่อยในการงมหาร่างค่ะ
เอาขามาเตะปากซะเลยเหมือนกับว่าสะกิดบอกว่าศพลุงอยู่นี่นะ
ให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ ใช่กู้ภัยบอกนะคาดว่าลุงอยากจะบอกว่าร่างลุงอยู่ตรงเนี้ย
รอให้คนมาช่วยนำศพขึ้นไปอยู่ค่ะ

ก็มอบสินน้ำใจให้อะนะคะครับก็ตัวเองไม่ได้รับนะคะ
เรื่องของเงินนะคะก็อยากจะให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนำไปทำบุญมากกว่า
หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไป นายเฉลิมพลกู้ภัยคนนี้บอกว่า
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ซะหน่อยครับถูกรางวัลจริงจริงนะคะ
เลขท้ายสองตัวได้เงิน สองพัน บาทแล้วมันเป็นจำนวนเงินเท่ากับ
ที่ญาติของลุงมอบให้กับเขาแต่เขาไม่รับอะอืม
คือจำนวนเงินเท่ากันเลย ก็เลยคาดว่าสงสัย ครับ
คุณลุงผู้เสียชีวิตมาให้โชคแน่แน่ อ่าแสดงว่าตั้งแต่ก่อนที่
เขาจะเลื่อนการออกรางวัลกันไปสิใช่ไหม ใช่ค่ะเขาบอกเป็นสักพักนึงนะ
เหตุการณ์นี้เป็นเดือนแล้วค่ะ อืมครับท่านผู้ชมครับ